คุณผู้ชมคะไหนใครเลี้ยงกุมารทองบ้าง
ว่ามีใครมีความเชื่อเรื่องนี้บ้างบ้านคุณมีไหมคุณภาคภูมิ

ของกุมารทองเขาก็เอามาเลี้ยงไว้ที่บ้าน
หวังที่จะขอพรให้เป็นโชคเป็นลาบเป็นอะไรต่างนานาใช่ไหมค
ครอบครัวนี้เลี้ยงกุมารทองไว้เหมือนกันปกติกุมารทองเขาบอกว่าให้เลี้ยงด้วยน้ำแดง
หรือไม่ก็ของเล่นเด็กครับแต่เขาบอกว่าช่วงสองอาทิตย์ที่ผ่านมา
งูยุ่งจริงยุ่งมากลืมเอาน้ำแดงให้กุมารทองพังบ้านเขาหมดเลย
เขาบอกแบบนี้เดี๋ยวเขาไล่เรียงไทม์ไลน์ฟังเป็นวันนี่ค่ะ

ตู้กับข้าวล้มนรเนรนาศตู้เย็นก็ล้มทีวีก็ร่วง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

เพจ เฟซบุ๊ก ไทยรัฐนิวโชว์ก็ได้นะฮะ ครับ อะใช่ค่ะ อะเล่าหน่อยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณผู้ชมรายนี้เขาแจ้งข่าวมา inbox มาร้อง เรียน เออพังอย่างนี้เลยเขามาร้องเรียนบอกเขาเนี่ย อุ้ย ดูสิ

ตู้กับข้าวตู้เย็นจานชามในบ้านโดนทุบทำลายเสียหายหมดเลย

ตอนแรกนึกว่าต้องมีขโมยเข้าบ้านแน่
แต่ไปมาสงสัยจะไม่ใช่คนนอกบ้าน
แต่คงเป็นคนในบ้านอาจจะว่าคนก็ไม่ถูก
เพราะกุมารทองไอ้ไข่ที่เลี้ยงไว้ไม่น่านับเป็นคนได้

เราส่งคุณนฤทธิ์ไหนอยู่พิศนุโลกไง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

ตีรถไปเลยค่ะจากพิศนุโลกนะคะไปที่เพชรชบูรณ์
ไปถึงก็เห็นภาพเมื่อสักครู่นี้แหละ

ตู้เย็นตู้กับข้าวเทกระจาดลงมาหมด
คุณรถประทุมมาศคือเจ้าของบ้านเล่าให้ฟังบอกว่า
คือเธอกับลูกชายเนี่ยบูชากุมารทองไอ้ไข่มาเลี้ยงที่บ้านเป็นปีแล้ว ครับ

ทุกคนยุ่งมากทำนู่นทำนี่กัน
ลืมลืมให้น้ำแดงกับนมกับกุมารทองไอ้ไข่

พอไม่ได้กินงั้นคนอื่นในบ้านก็อยากกินเลย
พังตู้กับข้าวซะเลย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

ตอนแรกก็นึกว่าเออลมพัดละมั้งเลยไม่ได้สนใจ ถัดมาคืนที่ เจ็ด เมษายน จานในตู้
กับข้าวตกพื้นข้าวของแตกกระจายหมดเลยค่ะ คืนวันที่แปดเมษายนถัดมาตู้กับข้าวล้มอีกหลังจากนั้นคืนวันที่เก้าถึงสิบสามเมษายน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
คุณรถเอากุมารทองออกมาเลยนะ
ฝังดินหลังบ้านเลย ฝังเลยอย่างนี้ ฝังดินเลยเหรอ
ราบซะหน่อยมาดื้อกับเจ้าของบ้านได้ยังไง ตกบ่ายยังไม่ทันค่ำเลยนะ ตู้กับข้าวกับตู้เย็นล้มค่ะทีนี้ ประ ครับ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

ตกกลางคืนสองทุ่มเอาแล้วทีนี้
ตู้เย็นล้มคว่ำห้าทุ่ม
ทีวีชั้นสองของบ้านลนจากหลังตู้

ล่วงแล้วล่วงอีกจับขึ้นมันก็ล่วงอยู่อย่างนั้นอะ แล้วก็มาต่อด้วยตู้ อ่า จาน จานวางประตูจานร่วงก่อน
ยังไม่ร่วงตอนเนี้ย ครับ พอร่วงตรงนั้นแล้วก็ย้ายมา
ตรงนี้อ่ามันก็ตามมา คว่ำอีกคว่ำอีก แล้วก็มาตู้เย็น ยังตู้เย็นยังตู้เย็นเพิ่งเมื่อวานแล้วก็ตู้
กับข้าว ครับ เนี่ยสองตู้เนี่ยเดี๋ยวตู้นั้นคว่ำตู้นี้คว่ำ มันเปลี่ยนกับคว่ำเมื่อวาน ทั้งตู้กับข้าวทั้ง จานทั้งอะไรทุกอย่างอะทั้ง

ไลน์ที่หน้าจอแล้วก็ทางเพจเฟซบุ๊ก

ท่านบอกแผ่นดินไหวหรือเปล่าขนาดนี้เนี่ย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
นะ หรือว่าแมวหรือเปล่า
บางท่านก็บอกพายุอะไรหรือเปล่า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
มันก็มีความเป็นไปได้หลายอย่างใช่ไหม

ทีนี้ต่อหน่อยนะมันไม่จบ
วันนี้ สิบห้า เมษายน ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึงเที่ยง

ล้มอีกแล้วพอล้มตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหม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

ใช่ทีนี้เขาบอกมีอีกเรื่องที่น่าตกใจคือน้องแป้ง
เด็กหญิงวัยสิบสามขวบหลานสาวนางรถ
น้องแป้งบอกหนูเห็นค่ะ

หนูเห็นฝาตู้เย็นที่หักหลุดออกมาเนี่ย
ลอยขึ้นมาเหนือพื้นดินค่ะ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

เออเผาไปแค่หนึ่ง แต่ยังเหลือไว้บูชาอีกสอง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

นายชนะนันประทุมมาศเขาบอกว่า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

เขาบอกว่าเหตุการณ์มันแย่ลงเรื่อยเลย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
ลมพายุอะไรก็ไม่มีนี่ค่ะ

เขาจะทำต่อหน้าผู้หญิงครับ
ถ้าผมจ้องดูอย่างนี้ก็ไม่ทำ
ถ้าจ้องดูไม่ทำ แต่ถ้าเราเผลอหรือว่ายังไง คว่ำเลย ใช่
เมื่อสักครู่ที่เห็นเป็นขี้เท่าขี้เท่าเนี่ยคือจุดที่เผานะฮะ
คือขุดจากตรงนี้ตอนแรกฝังก่อนฝังแล้วไม่หาย
ขุดจากตรงนี้มาเผาในเตาอย่างนี้เลย
บางท่านให้ข้อมูลมาเนี่ยในเพจไทยรัฐนิวโชว์เนี่ย
เฟซบุ๊กเนี่ยบอก เคยเลี้ยงก็เคยเจอนะฮะหลายท่านที่ที่เคยเจอก็มีนะฮะ
แต่หลายท่านที่จะมองว่าในมุมหลักวิทยาศาสตร์
อันนี้ก็มีเยอะอันนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ คือมีคนที่แจ้งข้อมูลเรามาเราก็ให้คุณนฤทธิ์เนี่ยไปดูให้
ว่าเออตกลงความจริงมันเป็นยังไง คือเอาจริงจริงเดี๋ยวเนี้ยพอใครบอกมี
ไข่อาจจะไม่ได้โกรธเรื่องลืมให้น้ำแดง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

คือต้องบอกก่อนว่าน้องแป้งนี่นะเคยเป็นลมหมดสติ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

ไม่รู้ว่าทำไม่ทำแต่ที่แน่ก็คือน้องแป้งฟื้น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

น้องแป้งก็เล่าบอกว่าคืนวันที่เจ็ดเมษายนน่ะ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

เขาบูชาเป็นองค์เล็กลักษณะแบบนี้

เป็นรูปปั้นคล้ายกับเขาเรียกกุมารทองไอ้ไข่

เข้าใจมาตลอดว่ากุมารทองคือเหมือนเป็นศพเด็กทารก
อันนั้นเป็นทางลูกกรอกอะไรพวกนั้นก็มี

แต่ว่าของที่บ้านนี้เนี่ยเขาเป็นรูปแบบลักษณะแบบนี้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

เด็กคนนั้นก็ตะโกนใส่แป้งแบบนี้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

เหตุการณ์ประหลาดเนี่ยมันก็เกิดขึ้นตลอดเลย
ขึ้นมาแล้วแล้วทีนี้มันก็ปิวแล้วหนูก็เลยล้าง

ก็เลยรีบวิ่งไปหาน้า คือมันลอยขึ้นมายังไงอะ มันลอยขึ้นมาแต่มันไม่สูงมาก

ระหว่างที่นาริสสัมภาษณ์น้องแป้งอยู่
อยู่มันมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นไปดูหน่อย

เจ็ดที่แปด อืมก็คือเข้ามาที่บ้านใหม่ๆเลยใช่ไหมครับ มาวันที่ห้า อืมก็สองสามวันก็ฝัน อุ้ย

แป้งอยู่เนี่ย ท่านผู้ชมจะเห็นต้นมะพร้าว เมื่อ

ใช่นี่ลูกเขียวนี่แหละที่หล่นลงมา

มันก็เป็นไปได้ไหมล่ะ ก็มะพร้าวมันก็ถึงเวลา

เอ๊ะมันยังไงลองไปเขย่าต้นดูเลยอะ

โถแรงก็น้อย หัวนะ ลงไหม คือ

ลูกนี่ค่ะพยายามเขย่าแล้ว
เอาสุดแรงเลยนะ อีกนิดนึงนาริสก็จะปีนขึ้นต้นแล้วนะ
แล้วจริงจริงก็ไม่มีมะพร้าวหล่นลงมา อืมน้องแป้งก็เลยบอกว่าเนี่ยค่ะ
หนูว่ามาอีกแล้วแน่เลยเนี่ยลิฟต์ปีนขึ้นไปเขย่าข้างบนแล้วนะเนี่ย
โอ้โหนาริสทำขนาดนี้เลยเหรอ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
เป็นลูกนั้นสงสารนาริสลงมาเถอะลงมาก่อน เชื่อแล้วนะ
ฤทธิ์เชื่อแล้ว ลงมาเหอะฤทธิ์เอ้ย นี่เห็นไหม สั่นขนาดนี้ยังไม่ลงเลยเนี่ย
พอแล้ว โอ้ดิฉันก็เป็นห่วงสวัสดิภาพนักข่าวเราเหมือนกันเนาะ

ค่ะนาริสก็บอกว่า ผมก็ยืนอยู่ตรงนั้นผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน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

ไม่รู้เขามัดหรือเปล่ารู้แฟนเขานะแฟนเขานะเขามัดหรือเปล่าไม่รู้
ครับมัดไว้คือคว่ำเนี่ยลักษณะที่คว่ำนี้มาลงทั้งหมดเลยเนี่ย
ลงมาทางนี้จานชามหมดเลยไม่มีแมวไม่มีอะไรเลยเหรอ
ไม่รู้มันเห็นวับนึงมันไม่รู้อะไรยังว่าอยู่ ไอ้วับวับนี่คืออะไรไม่รู้
มันเห็นวัดก่อนวิ่งไปเลยอันนี้ออก ความเนี่ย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
แต่ถ้าสายวิทยาศาสตร์บอกผมไม่เชื่อเราไม่เชื่อมันเป็นไปไม่ได้
อ่า ดิฉันมีผู้ต้องสงสัยฝั่งวิทยาศาสตร์มาให้คุณด้วย ใครฮะ
ที่นี่มีแมวสี่ตัวอันนี้มีหมาที่ชื่อไอ้เผือกอีกหนึ่งตัว
ท่านผู้ชมก็บอกมาเยอะบอกแมวหรือเปล่า เออแล้วก็มีไก่ที่เลี้ยงแบบปล่อยอยู่ในบ้านอีกหลายตัว
อ่านี่คือผู้ต้องสงสัยฝั่งวิทยาศาสตร์ทั้งหมดที่ดิฉันหามาให้ค่ะ ไม่นับลูกมะพร้าวนะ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
อันนี้แน่นอน เผื่อจะเห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้น มีภาพกระติกน้ำร้อนนะ
ยังอยู่ครับยังอยู่ แล้วคือยังไงล้มอีกแล้วเหรอคะ อ่าเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
เอาตอนค่ำมืดเนี่ยเลยนี่แมวเห็นไหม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
เนี่ยก็คือมันตกลงมาแล้วเนี่ยอันนี้แหละหักเลย
นาริสต้องนอนนาริส

ซึ่งที่บ้านบอกว่าเนี่ยมันตกออกมาเลยนะมันตกอีกแล้วเนี่ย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

หมอปลามือปราบสัมภเวษี